คุณผู้ชมแต่ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ไม่ชิวนะคะ
เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องเดี๋ยวต้องค่อยฟังค่อยไล่เรียง
เพราะว่าตัวละครมีทั้งหมดสี่ตัวละคร

เราเคยนำเสนอไปแล้วกรณีที่เจ้าหนี้เนี่ย
ทวงหนี้ลูกหนี้ห้าร้อยบาท
แล้วลูกหนี้กระทืบเจ้าหนี้จนได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้คุณผู้ชมพอข่าวมันออกไป
ก็เลยทำให้สามีของลูกหนี้ไม่พอใจ

จนสามีของเจ้าหนี้

เท่ากับโหดกันไปโหดกันมา

ตำรวจสายตรวจสพเมืองชนบุรี

อยู่ซอยหลังอู่ล้างรถจ่านง
หมู่ห้าตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
ทีนี้พอได้รับแจ้งแบบนี้ก็ไปเลยค่ะ
พร้อมกับกู้ภัยไตรคุณธรรม
พอไปถึงเจอนายวีรนัน
เปรมอารีรักษ์วิ่งมาขอความช่วยเหลือ
สภาพของนายวีรนันเนี่ยนะ
คือใบหน้าถูกของมีคมฟันเหนือคิ้วข้างซ้ายหนึ่งแผล
ทีนี้กู้ภัยก็เลยต้องประถมพยาบาล
แล้วก็เอาตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรี

คนเจ็บก็เล่าให้ฟังบอกว่าทะเลาะกัน
กับสามีของนางสาวสุลิสาจันตะเคียน
เป็นเจ้าหนี้ห้าร้อยบาทที่เขาติดหนี้
แล้วอยู่ข้างห้องกันแล้วก็มาถูกฟัน
ฟังสามีของลูกหนี้เล่าหน่อยค่ะ
ผู้หญิงเขาทะเลาะกันอะ อ๋อที่ว่ากระทืบผู้หญิงทวงเงินห้าร้อยเหรอ อ๋อ อ่า

ก็ข้างห้องแต่เขาทวง เมื่อเช้าผมให้ไปแล้วสองร้อยไงเออค้างอีกสามร้อยใช่ป่ะ ก็คือว่าผมไม่ได้ไปทำงานอะ คือนักข่าวมาทั้งวันอะ เลย อ๋อ เออ อ๋อ
นี่แหละคุณผู้ชมสามีของลูกหนี้ที่โดนฟันใช่ไหม
ทีนี้ตำรวจก็เลยตามไปเลยไปดูว่าคนไหนใครเป็นคนฟัน

คนที่ฟันเนี่ยคือนายดำ
แรงงานชาวกัมพูชาไปเจอพร้อมกับมีดทำครัวอีกเล่มหนึ่ง
นายดำเนี่ยเป็นสามีของเจ้าหนี้นะ

สอบถามนางสาวสุลิสาจันตะเคียน
เธอเนี่ยเคยถูกกระทืบก่อนหน้านี้เพราะเธอไปทวงเงินใช่ไหม
เธอก็เล่าให้ฟังว่านายดำเนี่ยเป็นสามีของฉันเอง
แล้วคนที่ถูกฟันคือนายวิรนัน
คือลูกหนี้เป็นสามีของลูกหนี้
เคยยืมเงินไปห้าร้อยบาท
ทีนี้พอเป็นข่าวแล้วเนี่ย
ก็เลยมีการไปต่อว่ากัน
สามีของลูกหนี้เนี่ยมาต่อว่าว่าแบบ
อ้าวทำไมไปให้ข่าวจนเสียหายแบบนี้ล่ะ
แล้วก็เอาเงินมาคืนให้สองร้อยบาท

บอกว่าอีกสามร้อยมีเท่าไหร่เดี๋ยวมาคืน

พอเถียงกันไปกันมาเนี่ยนายดำทนไม่ไหว
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องคุมตัวทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ก็เป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาดกัน
ทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้ผัวลูกหนี้ผัวเจ้าหนี้
โอ้โหกลายเป็นเรื่องบานปลายเลยนะฮะ